ทำไมต้องขยันทำบาปกันจังเลย
งานบุญบ้างไฟที่ร้อยเอ็ดนะคะ

กลายเป็นว่าไปยิงกันตาย

ควักปืนยิงเลยสุดท้ายตายไปหนึ่ง
เจ็บสาหัสอีกสองจากอาวุธปืนนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุโดนรุมกระทืบจนสะบักสบอมเลย

คนก่อเหตุเนี่ยใส่เสื้อสีขาวเห็นไหมคะวิ่งหนีมา
คนเจ็บก็วิ่งไล่ตามมามาแก๊งเพื่อนนะคะ
จับตัวคนก่อเหตุเพราะว่าจังหวะที่เจอกันในงานยิงสวนไปแล้วนัดหนึ่ง ดูวง
จรปิดอีกมุมนึงนะคะคนก่อเหตุเนี่ยยิงสวนเปิดทางระหว่างหลบหนีที่ถนนหน้า
กระสุนก็ไปโดนวัยรุ่นที่ตามมาล้มลงไปหนึ่งคน นี่น่ะล้มลงไปแล้วนะเห็นไหมล้มลงไปเลย
เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเพื่อนกันก็วิ่งตามไปอีกจะจับให้ได้อะค่ะ แล้วในกล้องวงจรปิดจะเห็นคนเสียชีวิตนะคะ
ใส่เสื้อสีดำกางเกงลายพรางคนนี้นายพินิษคนนี้เขาเห็นญาติเขาโดนยิงจนล้มลง
พอเห็นว่าโดนยิงล้มลงปุ๊บนี่พอเห็นปุ๊บคาตาเลยวิ่งเลยค่ะทีเนี้ย
จะไปช่วยตามจับมือปืนมือปืนหันหลังมายิงสวนกลับมาอีกนัดหนึ่ง
กระสุนเข้าหน้าอกซ้ายตายคาที่เลยอะค่ะ
แต่สุดท้ายคนก่อเหตุก็หนีไม่รอดนะคะเพราะว่ากลุ่มเพื่อนคนเจ็บอะ
วิ่งไปตามจับไว้ได้ทันแล้วเนี่ยสภาพคนก่อเหตุโดนลุมกระทืบ
สะบักสบอมไปหมดเลยอะค่ะคนก่อเหตุชื่อธนวัฒน์นะคะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
คืองานจุดบ้างไฟกำลังจะเลิกแล้วมีหนุ่มต่างหมู่บ้านเขามาเที่ยวงานบุญบ้างไฟแล้วดันไปเจออริ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ คนตายเนี่ยชื่อว่านายพินิจอุคำ
อายุห้าสิบห้าปีกระสุนเข้าหน้าอกซ้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
คนเจ็บสาหัสสองคนคือนายประทินอายุยี่สิบเก้าปีโดนยิงเข้าหน้าท้องด้านซ้ายหนึ่งนัด
อีกคนคือนายวุฒิพงศ์อายุ สามสิบห้า ปี โดนยิงเข้าที่หน้าอกอีกหนึ่งนัดนะคะ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่นะคะคุณจ๋าแจ่มสีค่ะไปที่วัดโพศรีชัย
ยังเห็นสภาพเศษขยะถูกทิ้งเกลื่อนเต็มลานวัดเศษขวดแก้วแตกกระจายเต็มพื้นนะคะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่ถูกยิงกันนั่นแหละ คุณจ๋าไปที่บ้านของผู้ตายก่อนนะคะ
บ้านของนายพินิษฐ์นะคะ เขาก็จัดงานศพกันที่บ้านนั่นแหละ
ได้คุยกับภรรยาคนตายนะคะคุณหนูมอนเธอก็พาไปเดินดูตะไลบั้งไฟที่ตกมาใส่หลังคาบ้าน
คือเมื่อวานกินข้าวกันอยู่ได้ยินเสียงดังโครมเหมือนอะไรตกใส่หลังคาบ้าน
ควันนี่ยังพวยพุ่งร้อนระอุอยู่เลยแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า
อ้าวสามีโดนยิงมันช่างบังเอิญอะไรแบบนี้
คุณยายแกอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะแกบอกปกติลูกชายแม่ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกแม่มันโดนลูกหลง
เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะไม่คิดเลยว่าต้องมาเสียลูกไปด้วยเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนเรื่องตะไลบ้างไฟตกใส่หลังคาบ้านเนี่ย
แม่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแม่ก็บอกว่า
มันคือลางร้ายนั่นแหละ บ่มีได้ล่ะมีแต่บั้งไฟนี่บั้งไฟนี่มาตกเสือนี่เมื่อวานนี่ เออ จ้า ไฟตะไลนี่ ตกเสือหลังบ้าน

บั้งไฟตกประมาณสามโมงแลงเท่าไหร่
คุณจ๋าได้คุยกับพ่อของนายประทินนะคะหนึ่งในคนเจ็บค่ะ
ลุงมีนะคะลุงมีก็บอกว่า
ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รู้แค่ว่าลูกพ่อเนี่ยถูกยิงแล้วตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอาการสาหัส
ปกติลูกพ่อก็ไม่ได้เป็นคนมีนิสัยก้าวร้าวอะไรนะ

ก็ทำได้แค่ภาวนาขอให้ลูกพ่อไม่เป็นอะไรมากอะ
ก็มาทุกวัน อืม มาทุกวันเมื่อวานนี้ก็ นึ่งข้าวให้พ่อให้แม่กินอยู่แกก่อนที่ไปนะ เนี่ย ลูกชายเหรอคะ อืมอืม ก่อนที่ไปเออจะไป นั่นเด้อไปสนุกไปเท่านั้นแกก็เป็นอย่างนั้น
แล้วคุณจ๋ายังได้โทรคุยกับพ่อของนายวุฒิพงศ์
คนเจ็บอีกคนนึงด้วยนะคะคนนี้เนี่ยกระสุนเข้าหน้าอก
พ่อบอกลูกชายพ่อตอนนี้อาการโคม่ากระสุนฝังในผ่าออกไม่ได้
มีเลือดไหลจากปอดตลอดเวลาขาสองข้างก็ขยับไม่ได้

พ่อขอยืนยันว่าลูกพ่อไม่รู้จักกับคนก่อเหตุ

คุยกับคุณมิกเพื่อนนายธนวัฒน์คนก่อเหตุค่ะ
ก็บอกว่าคู่กรณีที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยเป็นคู่อริกันมาก่อน

แล้ววันเกิดเรื่องเห็นนายธนวัฒน์วิ่งมาที่หน้าบ้าน
อาการเหนื่อยหอบแล้วก็ล้มลงตรงพื้นถนน
แล้วก็มีชาวบ้านวิ่งตามมาหลายสิบคน
มาพร้อมขวดเบียร์มาพร้อมไม้
แล้วก็รุมกระทืบกระทืบกระทืบนายธนวัฒน์แบบไม่ยั้งเลย
คู่อริใช่ค่ะเป็นคู่อริค่ะ
ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขามีปัญหากันมานานพอสมควรแล้วค่ะ
กับใช่ค่ะพี่วินค่ะ
ใช่ค่ะที่โดนที่โดนยิง

ก็ถ้าดูจากรูปการณ์ก็คือธนวัฒน์

หันไปยิงสวนกลับไปเพื่อเปิดทางหนี

คนแรกเนี่ยโดนไปแล้วข้างในงานจนเจ็บ
ไปโดนคนที่สองเจ็บล้มลงไป
คนที่สามเห็นว่าญาติตัวเองโดนยิงวิ่งตามมา
ยิงสวนกลับไปอีกตาย
เท่ากับว่ายิงไปสามตายไปหนึ่ง
ชาวบ้านเลยรีบไปตามจับแล้วก็ลุมกระทืบแบบนี้

แล้วก็เดี๋ยวจะต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อ่า